เรื่องราวไวรัลสุดหล่อนกันหน่อยคุณผู้ชม
สาวคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของแฟน
และเขาตกใจมันเหมือนมีใครมาจ้องหน้าเขาอยู่
สุดท้ายพอหันไปดูแทบกรี๊ด
เป็นใครก็กรี๊ดคุณ โอ้โหคุณดูดิ ใครมาจ้องหน้าตล กลัวแล้ว
อดเวลาน่ากลัวมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ น่ากลัวขนลุก
สาวรายนี้เขาเอาคลิปมาโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อก
ซึ่งโพสต์ไปไม่นานนะสองวันเป็นไวรัลยอดวิว หนึ่งจุดสี่ ล้านครั้ง
จ้องแบบตาเขมงไม่กลัวลมเข้าตาหรือไง
ตาแข็งตาค้างเลยอะดูดิคลิปนี้หลอนมากนะเจ้าของเขาโพสต์
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหเธอเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แฟนใช่ไหม
จะไปกินข้าวเย็นที่ตลาดแต่ระหว่างทางเธอเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
มันจ้อง มันแปลกเหมือนนั่งนั่งอยู่แล้วถูกใครไม่รู้
จ้องหน้าตลอดเวลาตลอดทางไม่ละสายตาไปไหนเลย
พอหันไปดู ดูกระจกมองค่ะโอ้โห ชัดชัดเลย
ผีแน่นอนเจ้าตัวบอกสะดุ้งตกใจแทบหงายหลังตกรถในกระจกเนี่ยเป็นใบหน้าคน
จ้องเขมงแต่คุณคะคุณลองจ้องไปดีดูดี
จริงแล้วมันคือคือคือลายสกรีนบนเสื้อยืดของแฟนเขาค่ะ
ฮะ

เอาอย่างนี้คราวหลังเอาไลน์ไปข้างหลัง

แล้วคนนั่งหลังเห็นตกใจก็จริง
ผมว่ามันต้องเป็นมุมที่เขามองมาพอดีด้วย
คุณนึกออกไหมเสื้อมันสกรีนอยู่ตรงนี้
แล้วกระจกรถอยู่นี่แล้วกระจกรถมันนี่
แต่คนข้างหลังคือเขามองมันจะเอียงนิดนึง

เพราะว่ามุมเขาจะเห็นรถข้างหลัง

บอกแล้วว่าต่อให้เอาไปใส่ข้างหลัง
ดิฉันว่าคนข้างหลังก็หลอนอีกอะ

นั่งมองหน้ากันอย่างนี้หรอ เอา ลายหน้าไปไว้ข้างหลังแทน เปลี่ยนชื่อเป็นลาย

เปลี่ยนเป็นโดเรมอน ไม่น่ากลัว เอออย่างนั้น
เป็นโดเรมอนเป็นโนบิตะอะไรอย่างนี้มันไม่น่ากลัว
มันครบทุกอย่างหน้าตาสีสันองศา
แสน ครบอะ โอ้โห มันเป็นจังหวะเขาเลย

เออประมาณนั้นได้เลยอะยังไงขอขอบคุณภาพนี้นะ
ขับขี่ปลอดภัย ด้วย ขับ รถได้ดีขับรถดีๆค่ะ